วันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์แล้วครับ
คุณว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่น่าจะเกินสามร้อยกว่าคน

คือสมุทรสาครเขารายงานออกมานะฮะว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสมุทรสาครเนี่ย
ก็สามร้อยยี่สิบรายแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวในการตรวจค้นหาเชิงรุก
ทีนี้ยอดเมื่อวานที่สมุทรสาครเอามารวมไว้ให้สบคแถลง
ก็รวมกับของจังหวัดอื่นด้วยนะครับ
ดังนั้นวันนี้ยอดก็เลยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า คน
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
แล้วก็เป็นการเป็นรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังเนี่ยแปดสิบสองรายนะครับ
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
แล้วก็เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ
เข้ารับการกักตัวตามเศษควารันทีนอีกสิบสองราย
รวมทั้งหมดแล้ววันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ
รวมยอดสะสม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
อดเสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่เจ็ดสิบรายนะครับ
อันนี้ก็เป็นการแถลงของสบคล่าสุดประจำวันนี้
ถูกต้องค่ะแต่ว่าทางคุณหมอเคยบอกเอาไว้ไง
เมื่อวันซืนก็บอกว่าอีกหน่อยเราจะไม่ได้เห็นตัวเลขที่แบบไปแตะศูนย์แล้วแหละ
เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นเหมือนกับอย่างไข้หวัดใหญ่ที่เราเคยเป็นเนี่ย
แต่ว่าเราจะสามารถคุมสถานการณ์ต่อไปได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตด้วยนะคะ
ทีนี้ดูเรื่องผู้ติดเชื้อหน่อยค่ะมันมีประเด็นนึงที่น่าสนใจคุณผู้ชม
โดยเฉพาะที่ปราจีนบุรี กรณีที่ปราจีนบุรีเนี่ยมีเด็กผู้ชาย สิบสาม ปีติดโควิดนะคะ
ถือว่าเป็นรายที่เก้าของปราจีนบุรีในการระบาดระลอกใหม่นี้นะคะ
แล้วเด็กคนนี้เนี่ยติดมาจากคุณแม่แม่เนี่ยเป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่สมุทรสาคร
แล้วแม่เดินทางกลับมามาหาลูกที่บ้านก็ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็คือสามมกราคม
ทีนี้พอมาถึงก็อยู่ใกล้ชิดกันค่ะให้เงินลูกไปซื้อขนมกินเอานอนกับลูกห้องเดียวกัน
แล้วพอแม่เดินทางกลับเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม แล้วสิบห้าเนี่ยสิบห้ามกรา
แม่ไปตรวจ เจอว่าแม่เป็นโควิดทีนี้ แม่ก็เลยเอ่อพอผลออกมาเนี่ยนะคะ ครับ
จากโรงพยาบาลกบินบุรีว่าผลติดโควิดในวันที่ สิบหก มกราเนี่ย
แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกบินบุรี
ก็เลยทำให้ลูกวัยสิบสามปีติดโควิดไปด้วยนะคะครับ